โรงงานระเบิดที่บางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
ยังคงต้องย้ำกันว่าสำหรับพี่น้องประชาชน
ที่อยู่ในพื้นที่รัศมีห้ากิโลเมตรอบพยพด่วนที่สุดนะคะ
ใช้คำว่าอบพยพด่วนที่สุดดังนั้นถามว่าอบพยพไปไหน
เขาก็จะมีศูนย์ในการรองรับประชาชนให้อบพยพไปอยู่ที่บริเวณตรงนั้นก่อนได้
เดี๋ยวเราจะไปติดตามการรายงานสดที่บริเวณดังกล่าวนะคะ
ศูนย์อพยพประชาชนอบตบางพลีใหญ่
ติดตามการรายงานจากคุณคารินกะมุดโยธินค่ะ
จนถึงตอนนี้ครับผ่านมากว่าสิบห้าชั่วโมงแล้ว
อีกฝากฝั่งหนึ่งก็คือบริเวณบริษัทมิงตี้เคมิเคิลจำกัดนะครับ
กู้ภัยดับเพลิงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกหน่วย
ระดมกันช่วยกันระงับเพลิงให้กระจายตัวเป็นวงกว้าง
ซึ่งตอนนี้ก็คงยังมีควันที่พวยพุ่งออกมา
กลับมาที่ศูนย์ยพขององค์การบริหารส่วนตำบลบางพลีในตรงนี้นะครับ
ก็ยังคงมีประชาชนนะครับเดินทางนำเข้ากล่องนะครับ
น้ำดื่มและของใช้ที่จำเป็นนะครับมาบริจาคที่ศูนย์อพยพแห่งนี้นะครับ
โดยมีประชาชนจาก ทุกที่นะครับและพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ
มาระดมกันขึ้นไปดูที่บริเวณประชุมทางด้านบนนะครับ
ที่เกิดเหตุเพลิงไหม้และซ้ำนะครับ
ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนก็เดินทางมาลงทะเบียน
เพื่อพักอาศัยชั่วคราวอยู่ที่ศูนย์ประชุมแห่งนี้นะครับ
ซึ่งด้านในศูนย์ประชุมนะครับก็จะมีประชาชนเนี่ย
เดินทางมาลงทะเบียนกันตั้งแต่ช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาที่ผ่านมาครับ
จนถึงตอนนี้นะครับโดยโซนนี้ที่จะจัดไว้นะครับ
ก็เป็นโซนที่ชาวบ้านประชาชนที่เดือดร้อนนะครับ
เดินทางเข้ามา ลงทะเบียนเพื่อจะพักอาศัย
เวณใกล้เคียงกับบริษัทมิงตี้นะครับ
โดยตรงบริเวณโซนนี้นะครับที่เป็นศูนย์อพยพ
จะมีประชาชนที่เป็นประชาชนคนไทยสัญชาติไทยนะครับ
เดินทางมาลงทะเบียนซึ่งจะเห็นได้ว่า
หมอนผ้าห่มก็ได้รับบริจาคมาจากประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ
ซึ่ง ในตอนนี้นะครับก็มีประชาชนที่เตรียมที่จะ พักผ่อนนะครับ
โดยยังไม่มีกำหนดนะครับว่า
หลังจากนี้จะใช้อาคารชั่วอาคารนี้เนี่ยพักอาศัยชั่วคราวเนี่ย
ขนาดไหนใช้เป็นนานขนาดไหนนะครับ
เพราะตอนนี้ทางอีกฝากฝั่งหนึ่งเนี่ย
ก็ยังคงจะพยายามระงับเหตุให้เหตุการณ์ทุกอย่างเนี่ย
หรือเป็นโซนที่ปลอดภัยแล้วนะครับ
ซึ่งบริเวณทางจุดนี้นะครับอย่างประชาชนรายนี้นะครับ
ที่ทางทีมข่าวกำลังจะเข้าไปคุยนะครับ
ทางบ้านของของพี่เขาก็ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ในครั้งนี้
ของบ้านของคุณพี่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ไหมครับ
ก็ผมก็ตึกอยู่ตึกซอยสิบสองซอยสิบสองกิ่งแก้วนะฮะ
พอดีมีเจ้าหน้าที่เขาประกาศกันเลยต้องมา
ที่แรกก็ว่าจะรอดูสถานการณ์ที่ห้องก่อน
ก็รู้สึกว่ามันจะไม่ดีขึ้นก็เลยต้องมา

เดินทางมาที่ศูนย์อพยพแห่งนี้ตั้งแต่ช่วงกี่โมงครับ
ผมมาประมาณห้าโมงครึ่งนี่นะครับประมาณนี้
ตอนช่วงที่เกิดเหตุช่วงเวลาประมาณตีสามย้อนกลับไปเนี่ย
ที่บ้านของพี่เองเนี่ยได้รับผลกระทบได้รับความเสียหายไหมครับ
ก็ไม่มีความเสียหายแต่ได้ยินเสียงว่ามันสะเทือนขึ้นมาเฉยนะครับ
ก็รู้สึกรู้สึกได้สัมผัสได้
มีใครได้รับบาดเจ็บหรือได้รับอันตรายจากเหตุการณ์ครั้งนี้ไหมครับ
ก็รู้ที่ซอยผมจะไม่มีอะไรนะครับ
แล้วมีได้เตรียมข้าวของที่จำเป็นได้เอาออกมาทันไหมครับ
ส่วนมากก็จะเอาของมีค่าก็มีพวกสร้อยพวกพระพวกอะไรก็เอามาคือ
ทีวีพวกอะไรก็อยู่ที่ห้องไม่ได้ออกมาเลยครับ
ก็คือเตรียมรอให้สถานการณ์มันปลอดภัยแล้วคือก็เลยจะรีบกลับไป
ใช่ประมาณนั้นครับ ครับผมขอบคุณนะครับ อะไรคะ ครับครับ
ได้รับแรงสั่นสะเทือนเข้ามาเหมือนกันนะครับแต่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
หรือได้รับอันตรายนะครับถัดไปนะครับของอาคารแห่งนี้
ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่จะให้ประชาชนที่เป็นแรงงานต่างด้าวนะครับ
ที่ได้รับความเดือดร้อนได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ครั้งนี้
ก็พักอาศัยอยู่ที่อาคารที่เป็นอาคารของโรงเรียนบางพลีโรงเรียนวัดบางพลีนะครับ
อยู่เช่นเดียวกันก็คือถัดไปจากหอประชุมแห่งนี้
ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับจากทุกหน่วย
คอยอำนวยให้มาอำนวยความสะดวก
เตรียมที่จะมีข้าวของมีแมสมีข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็น

เพราะตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดสิบเก้า
ประชาชนที่เดินทางมาก็จะต้องลงทะเบียน
โดยใช้บัตรประชาชนนะครับเอกสารแล้วก็กรอกข้อมูลเบอร์โทรศัพท์
แล้วก็สามารถเข้ามาพักอาศัยอยู่ได้
จนกว่าเจ้าหน้าที่นะครับจะประกาศว่าบริ
พื้นที่ที่อยู่บริเวณโดยรอบมิงตี้

และซึ่งก่อนหน้านะครับทางพิธาริมเจริญรัฐ

พร้อมตรวจสอบให้กำลังใจกับประชาชนที่อยู่บริเวณนี้
ประชาสัมพันธ์และฝากไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ให้เข้ามาดูเกี่ยวกับสารเคมีที่เป็นตัวผลิตโฟมนะครับ
ซึ่งจะได้รับอันตรายหากสูดดมเข้าไปมาก
มีผลกระทบกับปอดและเป็นสารก่อมะเร็งครับ

ขององค์การบริหารส่วนตำบลบางพลีใหญ่ครับ
ขอบคุณคุณคารินและทีมข่าวด้วยนะคะ
เขาบอกว่าโอ้โหกลิ่นของควันนะคะมันแสบจมูกมาก
บอกว่าสูดดมควันไปเนี่ยนะมึนหัวเลยนะคะ